คนต้องลุกขึ้นมาทั้งปรับตัวในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ปรับตัวเรื่องปากเรื่องท้องด้วยเหมือนกันนะ
เพราะว่ารายได้บางคนก็หดก็หายไปรวมไปถึงพิธีกรสาวคนสวยอย่างพี่จอยริลานีค่ะ
เป็นอีกคนนึงนะคุณผู้ชมที่ต้องปรับตัวหนักมากนะคะกับงานในวงการบันเทิง
ที่เธอก็ยอมรับนะว่าเฮ้ยมันสะเทือนไปหมดเลยล่าสุดนะคะเรามีโอกาสได้เจอกับพี่จอย
พี่จอยเนี่ยก็บอกว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ตัวเองต้องปรับตัว
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวนะคะคือยังทำงานในวงการเป็นหลักค่ะ
แต่ก็อาจจะมีขายของบ้างเล็กน้อย
ส่วนประเด็นที่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องวางแผนเกษียณไว้แล้วเนี่ย
หากให้หยุดทำงานตอนนี้ตัวเธอก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อีกหลายปี
เธอก็ยอมรับนะว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ
แต่ยังไม่ได้คิดเกษียณเร็วนี้นะ
เพราะว่ายังชอบทำงานหาเงินอยู่จ้า
เป็นการ plan plan ชีวิตโดยความรู้สึกว่าเรามีเงิน
แล้วเราก็เอาไปต่อยอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะแบบว่าเออซื้อกองทุนซื้อหุ้นกู้

หรือว่าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อที่จะแบบว่าเก็บค่าเช่าอะไรอย่างนี้
อาชีพนักแสดงก็ไม่ได้แบบมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์

ทำงานนะคะบางทีจะไม่อยากพูดแบบเฮ้ยไม่ได้แบบ

คือจอยไม่ได้พูดว่าแบบว่าเรามีเงินเยอะแต่เราจอยพูดตลอดว่า
เราต้องวางแผนทางการเงินในทุกช่วงวัยนะ
เพราะว่าโควิดมันเห็นชัดมากเลยว่าคนที่ไม่วางแผนไม่เก็บเงิน

เอาจริงนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่อาชีพดารานักร้องหรืออะไรนะ
ทุกอาชีพพวกเราเองทั้งสามคนเองก็เหมือนกันที่จะต้องวางแผนการใช้ชีวิตให้ดี
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สถานการณ์อย่างโควิดอย่างนี้
มันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ได้ถูกต้องไหม
คุณพูดแบบนี้แป๊บนึงนะขอเช็คเงินในบัญชีแป๊บ
ตอนนี้แบบรู้สึกร้อนหนาว
อยากจะวางแผนแหละแต่มันไม่มีเงินให้วางแผน

พูดเนี่ยเพื่อให้ตระหนักไม่ใช่ให้ตนกนะคือวางแผนไว้ก่อน